กิจกรรมพิธีแปลกๆนี่อลังการงานช้างแห่ โคจสารรับบาทหลวง ค่ะ
บาทหลวงทำไมต้องมีรถแห่ทำไมต้องเอาช้างไปแห่
ชาวบ้านที่สกลนครเขานับถือศาสนาคริสต์เป็นนิกายคาทอลิกนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าเขารอบาทหลวงมาหนึ่งร้อยกับห้าปี
ไม่เคยมีเลยล่าสุดเพิ่งจะมี
ค่ะ ก็เลยจัดรถแห่เอาช้างไปรับบาทหลวงชาวบ้านเป็นลำแห่เข้าหมู่บ้านยิ่งใหญ่แบบนี้ครับ
นี่ผมจับขาคุณดาวคุณอุ๋ยไว้แล้วนะ
คนไปลำไปแห่กันเนี่ยแต่คืออันนี้แห่บาทหลวงนะ

เห็นนะใช่หนึ่งร้อยห้าปีแห่ช้างรับบาทหลวงคนแรกของหมู่บ้าน
อะไรมันจะยิ่งใหญ่เบอร์นั้น เออ ต้องเอาให้สมการรอคอย
เขารอมานานคุณผู้ชมไม่ว่าศาสนาไหนชาวบ้านบอกว่าแพ้รถแห่หมด
นะฮะรอมาเป็นร้อยปีกว่าจะได้บาทหลวงประจำหมู่บ้านสักคนสำคัญขนาดนี้
จะจัดเงียบได้ยังไง งานสำคัญคนสำคัญต้องงานใหญ่
ระดับเอาช้างมาแห่รถแห่ก็ต้องมาแห่บาทหลวงเข้าหมู่บ้านนะฮะ
บาทหลวงนิ่งนะไม่ว่าดนตรีจะมันขนาดไหนท่านก็ต้องนิ่งเอาไว้
แน่ชาวบ้านอาจจะเต้นสุดเหวี่ยงยังไงพี่บาทหลวงก็นิ่งเอาไว้สงบเสงี่ยม
ตามที่เขาเป็นบทบาทของเขาไปค่ะนะฮะอยู่บนเสลี่ยงหลังช้าง
โปรยทานให้กับคนที่มาร่วมงานอย่างสงบนิ่งเดี๋ยวกลับมาดูว่า
ทำไมคนที่นี่เขาต้องแบบตื่นเต้นขนาดนี้บาทหลวงเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ย
อำเภอท่ามแรกจังหวัดสกลนครนะฮะชาวบ้านญาติพี่น้องก็จัดขบวนช้างมาแบบนี้
แล้วก็รถแห่ด้วยพาบาทหลวงเข้าหมู่บ้านนะหลังที่ผ่านพิธีรับบวชมาเรียบร้อย
นะครับพิธีแบบนี้บอกตรงเลยว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนาะ
หลายคนก็ประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมทางด้านของคริสต์เองเขาต้องมีพิธีแห่เหมือนเป็นบวชพระเหมือนพุทธบ้านเรา
ก็แปลกใจที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่พิธีแห่ที่ชาวบ้านตั้งใจจัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความยินดี
กับบาทหลวงใหม่เท่านั้นไม่อยากให้ดราม่าว่าเอ๊ะมันพิธีของคริสต์แล้วทำไมถึงมีขบวนแห่
คล้ายแบบของพุทธของไทยอะไรแบบนี้นะ เขาบอกว่าไม่อยากให้ดราม่าอะไรกันเพราะว่าพิธีบวชจริงๆเนี่ยเขาไปรับศีลนักบวชกันในโบสถ์ตามหลักของคริสต์อย่างเคร่งครัดอยู่แล้ว ค่ะ
อันนี้ก็คือเขาทำในโบสถ์ไปแล้วนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้คือชาวบ้านเขาอยากทำให้
แห่ให้หลายคนก็แสดงความเห็นชื่นชมบอกว่ามันเป็นการคล้ายสอดแทรกวิถีชาวบ้าน
กับพิธีกรรมทางศาสนาที่มันแตกต่างกันอย่างลงตัว ให้อยู่ด้วยกันได้
แล้วก็ไม่ได้ขัดกับหลักศาสนาด้วยนะครับย้ำแบบนี้นะฮะ
มีบางคนเข้าไปให้ข้อมูลในคลิปที่เขาโพสต์เอาไว้
บอกว่ากว่าคนคนหนึ่งจะเป็นบาทหลวงได้เป็นนักบวชได้
ร่ำเรียนหลายสิบปีบางคนก็ถอดใจไปตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ
ฉะนั้นพอมีคนคนหนึ่งสอบผ่านจนได้เป็นบาทหลวง
ก็ไม่แปลกใจที่เขาจะยินดีทั้งหมู่บ้านแบบนี้ ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ในหมู่บ้านก็ยิ่งยินดีเข้าไปใหญ่
ย้ำแบบนี้นะฮะอันนี้แค่แห่แสดงความยินดี
ไม่ใช่พิธีบวชบาทหลวง
อันนั้นเขาทำในโบสถเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว

ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมใด
เป็นแค่การแสดงความยินดี

ไม่ได้เห็นง่ายเขารอคอยกันมาร้อยห้าปี